จังหวัดกาญจนบุรีเป็นเมืองท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ
แต่ที่เห็นจะโดดเด่นก็คือแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
อย่างเช่นที่ช่องเขาขาด ซึ่งไทยรัฐเจาะประเด็นเพิ่งจะนำเสนอการรำลึกของเชลยศึกที่นั่นเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
ช่องเขาขาดก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับการดูแลด้วยความร่วมมือระหว่างออสเตรเลียกับประเทศไทย
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ทางจังหวัดกาญจนบุรีหวังว่าจะสามารถเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวในปีนี้ได้อีกหนึ่งเท่าตัว
ด้วยการใช้ประวัติศาสตร์เพิ่มคุณค่าให้กับแหล่งท่องเที่ยวครับ
ช่องเขานี้ถูกตัดโดยมนุษย์เพื่อสร้างเป็นทางรถไฟในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
เป็นฝีมือของเฉลยศึกที่ถูกกองทัพญี่ปุ่นใช้งานอย่างหนัก
ที่นี่ถูกเรียกว่าช่องเขาขาดหรือช่องไฟนรก เป็นส่วนหนึ่งของทางรถไฟสายมรณะในจังหวัดกาญจนบุรี ที่มีผู้ต้องเสียชีวิตแลกกับทางรถไฟสายนี้เป็นจำนวนมาก
ปัจจุบันช่องเขาขาดถูกพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ในทุกปีจะมีนักท่องเที่ยวหลายหมื่นจนถึงหลักแสนคนเดินทางมาเยี่ยมชม และรำลึกถึงความเจ็บปวดผลพวงที่เกิดขึ้นจากสงคราม
ที่นี่ยังมีพิพิธภัณฑ์เพื่อเล่าถึงอดีตที่เคยเกิดขึ้น
ด้วยการร่วมมือพัฒนาระหว่างออสเตรเลียกับประเทศไทย
เอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยให้สัมภาษณ์พิเศษกับไทยรัฐทีวีโดยระบุ
ช่องเขาขาดเป็นสถานที่แห่งความทรงจำ
โดยเฉพาะความโหดร้ายและการสูญเสียชีวิตเฉลยศึกที่ทั้งหมดต้องตัดช่องเขาที่เป็นหิน
ด้วยมือของพวกเขาเอง ที่นี่จึงเหมาะกับการรำลึกอดีต So for Australians, it's an important symbol of the courage and the determination, but also the suffering of prisoners of war. Not just Australians, but all, all of those who, who had to be part of the
ด้วยความที่เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง

ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีบอกว่า
การส่งเสริมการท่องเที่ยวในรูปแบบนี้
สิ่งที่ดีที่สุดคือการนำประวัติศาสตร์มาเสริม
แหล่งท่องเที่ยวมีคุณค่ามากขึ้น
สร้างการรับรู้ให้เพิ่มมากขึ้น
ในด้านประวัติศาสตร์ ด้านประวัติศาสตร์
เสร็จแล้วมาดูสารประวัติศาสตร์ซึ่งซึ่งยังหลงเหลืออยู่
ยังมีมีสิ่งที่สามารถดูย้อนกลับไปได้เมื่อ เจ็ดสิบ ปีที่แล้วนะครับ

เยือนจังหวัดกาญจนบุรีมากถึงเจ็ดล้านคน
ซึ่งทางจังหวัดก็หวังว่าจำนวนนักท่องเที่ยวในปีนี้

เพราะการประชาสัมพันธ์ที่หลากหลาย
ธรรมชาติที่สวยงามและเสน่ห์ของจุดท่องเที่ยว
ที่มีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน